เขาบอกว่าเป็นต้นไม้แปลกชื่อว่าถ่านไฟผี
ต้นนี้เชื่อว่ามีอายุมาหลายร้อยปีแล้วนะคะ
ไปเจออยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง

เชื่อว่ามีอายุมาแล้วหลายร้อยปี
เหลือเพียงต้นเดียวนะคะ

นะคะเขาชื่อว่าต้นถ่านไฟผี

สูงเนี่ยราวสิบห้าเมตร
ดูสิคะมีกิ่งก้านสาขาสมบูรณ์
แต่เขาบอกว่าแปลกจากต้นไม้ที่อื่นชัดเจน

ดูคล้ายๆถ่านเผาไฟ มีขนาดเส้นรอบวงในเจ็ดสิบเซนติเมตร
พอแกะออกมาค่ะเอาเปลือกไม้มาขยี้ขยี้ขยี้เนี่ยนะ
เปื้อนติดมือเป็นสีดำเลยแบบนี้ค่ะ

บริเวณรอบต้นมีเม็ดกลมตกไปทั่วเลยค่ะ
นะคะเดี๋ยวเขาจะเอาเนี่ยเม็ดแบบนี้นะคะ อ๋อ
นายยอดขวัญบุญซ้อนอดีตประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสองจังหวัดแพร่บอกว่า
พบต้นถ่านไฟถ่านไฟผีอยู่ในสำนักสงฆ์พระธาตุหอยงูที่บ้านหนุน
ระหว่างนำกลุ่มชาวบ้านมาพัฒนาที่พักสงฆ์
บริเวณนี้มีต้นไม้อยู่หลายชนิดบนเนื้อที่ สิบสาม ไร่
นายยอดขวัญบอกว่าเขาเคยทำบัญชีรายชื่อต้นไม้ที่บริเวณสำนักสงฆ์พระธาตุหอยงูเอาไว้
ส่วนใหญ่ต้นไม้ยืนต้นที่เจอบริเวณแถวนี้ค่ะ

มีต้นถ่านไฟผีหนึ่งต้น
ซึ่งคิดว่าในอำเภอสองและจังหวัดแพร่น่าจะเหลืออยู่ต้นเดียว

สำนักสงฆ์ก็เลยตั้งใจจะอนุรักษ์เอาไว้ให้ชาวบ้านแล้วก็เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้
เล่าต่อด้วยบอกว่าตอนสมัยเด็กเนี่ยพ่อเคยเล่าว่าต้นถ่านไฟผี
เขานิยมมาทำเป็นด้ามสิว
ใครอยากเห็นแวะไปดูได้นะคะที่สำนักสงฆ์พระธาตุหอยงู

เขาให้แค่ไปดูไปชมนะอย่าไปขูดอย่าไปถูอะไรไม่ได้นะ
บางคนอยากทดลองไงมันเหมือนกับข่าวที่เราอ่านหรือเปล่าไปเด็ดเปลือกออกมาถู